เจ้าหน้าที่ไปพบศพที่จมคารถเก๋งนะครับจนเหลือแต่กระดูกแล้ว
ตำรวจก็ตรวจสอบนะครับเพราะว่าเป็นนุ่มวิศวกร
ที่เคยมีการแจ้งคนหายไปเมื่อเจ็ดปีก่อนครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ข้างสำนักงานอบตท่าช้างซึ่งเป็นบึงเนื้อที่กว้าง๑๘๐ไร่
เจ้าหน้าที่ของอบตท่าช้างได้นำรถแบ็คโฮลขนาดเล็ก
ที่อยู่ในสภาพตะไข้น้ำขึ้นเกาะเต็มตัวรถนะครับ
จมอยู่ก้นบึงลึกกว่า สี่ เมตร ห่างฝั่งออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตร
ซึ่งเจ้าหน้าที่อบตเองก็ต้องใช้ความพยายามนานกว่า๑ชั่วโมง
จึงสามารถนำซากรถนี้ขึ้นมาตรวจสอบได้สำเร็จนะครับ
พอตรวจสอบซากรถก็พบนะคุณว่ามีศพอยู่ภายในรถนะครับมีศพอยู่ภายในรถนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบประวัติพบมีบัตรประจำตัวประชาชน
ของนายเรืองฤทธิจิตโทอายุ สามสิบสอง ปีเป็นชาวขอนแก่น
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบจากหมายเลขทะเบียนรถ
พบว่ารถคันนี้ได้มีประกาศคนหายตัวไปพร้อมกับรถ
ก็คือนายเรืองฤทธิ์หรือว่ากบจิตโท
หายไปตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนคุณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะหรือ เจ็ด ปีที่แล้ว
ซึ่งขณะนั้นนายเรืองฤทธิ์อายุ ยี่สิบแปด ปี
และก่อนหายตัวไปได้เดินทางมาหาแฟนสาวที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ซึ่งจากข้อมูลยังพบอีกว่านายเรืองฤทธิ์ทำงานในตำแหน่งวิศวกร
บริษัทเอเอกบินบุรีมานานหลายปีแล้วครับ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับตลอดจนหลักฐานต่างภายในรถ
เพราะว่าภายในรถก็พบขวดยาฆ่าแมลงยี่ห้อหนึ่งวางอยู่
มีน้ำดื่มขวดน้ำดื่มวางอยู่บนเบาะ
สภาพตะไข้น้ำขึ้นเกาะเต็มไปหมด
แล้วก็พบกระเป๋าเงินวางอยู่ที่เบาะหลังภายในรถด้วย

ว่าพบบัตรประจำตัวประชาชนของนายเรืองฤทธิ์นะครับ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดตลอด
หลักฐานต่างที่ตำรวจได้มา
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่หลังจากนี้ก็จะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงครับ
ส่วนกระดูกได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
นำไปเก็บที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้า
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรตามขั้นตอนอย่างละเอียด

ก่อนจะนำผลมาประมวลกับหลักฐานพยานทั้งหมด
เพื่อหาสาเหตุต่อไปนะครับ